จะพาไปที่วัดห้วยผาเกียงที่นั่นเขาบอกว่ามีปฏิมากรรมที่สวยงามมากครับ
ว้าววัดห้วยผาเกียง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

แล้วเขาบอกว่าได้รับการยกย่องแล้วก็ทางกรมศิลป์เองเนี่ยก็มาดูมาตรวจสอบที่นี่ด้วยนะคือภาพแกะสลักพระพุทธรูปที่บริเวณหน้าผาบน
ภูเขาหินทรายเนี่ยมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่แตกต่างกันไปไม่ได้มีองค์เดียว สามสิบองค์เยอะนะ
แล้วเรียงตามหน้าผายาวตั้งสองร้อยเมตร เดินชมเพลินเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วเรื่องราวต่างที่เขาแกะสลักลงไปก็บ่งบอกถึงเรื่องราวของพุทธศาสนา
ถือว่าเป็นอุทยานพุทธศิลป์เมืองผายาวชื่อดีนะ
ไปกันดูเนาะคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดพยาวนะครับแล้วเข้ามาที่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มาพัก
แวะพักผ่อนหย่อนใจกันที่จังหวัดพยาวก็ต้องมาแวะที่นี่มาเรียกได้ว่ามาชมปฏิมากรรมที่สวยงาม
เรียกได้ว่าถ้าไปช่วงหน้าฝนก็ดีหน้าหนาวยิ่งดีใหญ่เลยครับ

จะไปหาคู่ซีเมืองพยาวอยู่

ต้องไปคู่ซีของเราที่อยู่ในสตูดิโอ